ที่จังหวัดนครนายกค่ะคุณผู้ชมเกิดเหตุการณ์รถเก๋งค่ะ
ใช้ทางร่วมกันแต่ไม่มีน้ำใจให้แก่กัน
เกิดอาการปาดกันไปปาดกันมา
รถเก๋งคันที่ไปประสบเหตุเนี่ย

สุดท้ายค่ะเสียหลักตกลงไปในคลอง
กู้ภัยก็ต้องไปช่วยแบบนี้ภาพมันมืดมาก

นี่ดีนะทั้งคู่ไม่ตายค่ะ
กู้ภัยช่วยมาได้ทันแล้วคุณดูนะ
จมไปเกือบมิดคันแบบนี้ค่ะ
รถเก๋งทะเบียนกไก่จจานสามหนึ่งแปดสี่นครนายกนะคะ

จุดเกิดเหตุก็คือริมถนนเส้นวังไซบ้านขาม
หมู่ที่ห้าตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองนครนายก
สามีภรรยาติดอยู่ในรถนะคะกู้ภัยก็ต้องช่วยกันแล้วค่ะ
เพราะดีมากคุณค่ะมันมืดแบบนี้
แต่ว่ากู้ภัยผ่านมาพอดีก็เลยช่วยได้ทัน
กู้ภัยทั้งชาวบ้านไปช่วยกันนะคะ
เอาสองคนออกมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้กู้ภัยเล่าให้ฟังเพราะว่ากู้ภัยเนี่ย
มีโอกาสคุยกับคนเจ็บก็คือคนขับ
คนขับเล่าให้กู้ภัยฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาทะเลาะกับภรรยาภายในรถ
แล้วก็มีรถเก๋งสีขาวอีกคัน ขับปาดหน้ามาตลอดทาง
กันไปปาดกันมาตั้งแต่บริเวณศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพ
จนถึงจุดเกิดเหตุรถก็เลยเสียหลักตกลงคลองข้างทาง
เบื้องต้นกู้ภัยได้ประสานรถลากมาแล้วนะคะ
นำรถของผู้ประสบเหตุขึ้นจากคลอง
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบ จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ต้องรอให้ผู้บาดเจ็บหายดีซะก่อน

หมายถึงว่าของหลวงเนี่ยก็ต้องมีการแจ้งความกันต่อไปนะ